คุณวราพรล่าข้ามโลกเหมือนหนังเลยนะ
คือล่าราชาคริปโตครับไปปิดล้อมตรวจค้นในหลายจุด
พัฒนาการกรุงเทพกรีฑานะครับเพราะว่าพบความเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนจีนสีเทาครับ
หลอกเหยื่อให้ลงทุนเทรดเงินสกุลดิจิทัลครับ
นี่บ้านเหรอเนี่ยโอ้โหบ้านหลังใหญ่มากเลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นบ้านหรูสองชั้นเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาครับ
อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านประเวทครับกรุงเทพมหานคร
เป็นหนึ่งในเป้าหมายนะครับที่ตำรวจสอทกับตำรวจไซเบอร์นั่นแหละ
ประสานกำลังกับชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดนะครับ
ตรวจค้นแล้วก็ควบคุมตัวนายซาวเซียนซูอายุสามสิบเอ็ดปี
และนางคียิยีอายุยี่สิบห้าปีเป็นผู้ต้องหาชาวจีนตามหมายจับสารอาญาครับ
ความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชนและร่วมกันฟอกเงิน
นอกจากนี้ตำรวจยังตรวจสอบจุดอื่นๆในหมู่บ้านเดียวกันอีกกว่า สิบหก จุด
แล้วก็มีกำลังอีกชุดหนึ่งนะครับแยกไปตรวจค้นที่บ้านหรู
ย่านกรุงเทพกรีธาซึ่งตำรวจมีเบาะแสว่าทั้งสองจุดนี้แหละ
มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนจีนสีเทาและเป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรม
หลอกลวงผู้เสียหายให้ร่วมลงทุนในแพลตฟอร์มเทรดเงินสกุลดิจิทัล
เบื้องต้นตรวจยึดเงินสดกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โฉนดที่ดินบ้านจัดสรรมูลค่ากว่าหกสิบล้านบาท
หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดคอนโดมิเนียมหรู
ย่านสุขุมวิทย์สี่ห้องมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านบาท
ตุ๊กตาแบรบริกนะครับสิบสี่ตัวโทรศัพท์มือถือและเครื่องคอมพิวเตอร์
แล้วก็ยังมีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วย ผู้เสียหายนะครับ
ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่ามีกลุ่มคนร้ายใช้วิธีตีสนิท
แล้วก็มาหลอกให้หลงเชื่อโดยปลอมแปลงบัญชีโปรไฟล์
แล้วก็เทรดสินทรัพย์ประเภทอื่นๆโดยจะอ้างว่าจะให้ผลตอบแทนสูงนะครับ
เหยื่อหลงเชื่อร่วมลงทุนในที่สุดสุดท้ายก็โดนไอ้พวกนี้แหละครับ
หลอกศูนย์เงินจำนวนมากมีเหยื่อเข้าแจ้งความในหลายท้องที่
ทั้งกรุงเทพมหานครประจวบคิริขันโอ้โห
คุณผู้ชมมูลค่าความเสียหายกว่าสามสิบห้าล้านบาทครับ